ค่อยฟังหรอก ต้นก็บอก
ทุกคนฟังเหรอ

ขอถวายความนอบน้อมจงแด่

ไหม อะ ใช่ดังค่ะ

ค่ะ จะได้ร่วมส่งลงสีสู่ ค่ะ
เตรียมการยังไงเหรอคะ คือจริงๆก็ต้องบอกว่าเราก็คุยกันนะว่าว่าวันนี้เราเรามีอะไรบ้าง
คือถ้าเกิดในในเรื่องของเอ่อตารางที่จะมีอะเราก็เตรียมไว้อยู่แล้ว แต่สำหรับใจอืม ก็

ก็ใจหาย อืม ก็ใจหาย ค่ะ ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะได้ร่วมส่งน้องด้วแล้ว ความ ส่งน้องชายวันนี้สุดท้ายแล้วความรู้สึก ขนาดไหนยังไง เอ่อ
ก็ขนาดเดิมมั้งก็ คือเราก็ส่งตัวทุกทุกวันอะทุกคืน ก็ยังเป็นความรู้สึก ดีๆที่ส่งให้ตัวต่อไป
ในขณะเดียวกันก็รู้สึกได้ว่า
สิ่งดีๆ จากคนที่รักตัวมากมาย ก็ส่งมาให้
ผ่านเปิ้ลน้องหนุนน้องหนังครอบครัว ตัว เราเองหรือว่า ใครใกล้ชิด
ก็รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศแห่งแห่งสิ่งดีงามที่เกิดขึ้น
นะนะ ก็ก็รู้สึกอย่างนี้
รู้สึกรู้สึกเหมือนเดิม พูดถึงในส่วนของการอัญเชิญ พระราชทานเพลิงศพนะคะอันนี้คือมีผู้แทนมาหรือว่าเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาทำพิธีค่ะ

ก็คือเป็นการอัญเชิญ ใช่

เราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
นะคะก็ถือว่าเป็นเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับผู้วายชนค่ะ แล้วก็ครอบครัวค่ะ ทั้งทั้ง
ทั้งพวกเราเองก็รู้สึก ปลาบปลื้ม ในพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่ได้รับ
คือจริงๆต้องบอกว่า พี่ตัวเขาจะเป็นคน เงียบๆเนาะ
เวลาที่เขาทำอะไรบางทีเขาก็ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับโลกโซเชียล

เปิ้ลเชื่อว่าเมื่อเขาจากไปเนี่ย เอ่อ เราก็ได้เห็น คำอำลาคำไว้อาลัย
รวมทั้งผลงานต่างๆที่ที่ปรากฏอยู่หลากหลายช่องทาง
ทั้งทีวีวิทยุโลกโซเชียลหรือ เอ่อทางเพื่อนๆที่โทรศัพท์เข้ามา
เราก็รู้สึกว่าก็รู้สึกเหมือนพี่ตัวยังอยู่ค่ะ
พี่น้องสวนกุหลาบนะคะ
เขาบอกเองว่าเขาอยากจะมาร่วมกันร้องเพลง
เพราะว่าเขาโตมาด้วยกันที่สวนกุหลาบ
ก็อยากจะมาร้องเพลงให้พี่ตัวฟัง
ส่วนอาจารย์ธนิต ก็คุ้นเคยกับพี่ตัวเป็นอย่างดี

หนึ่งจักรวาลก็เคยทำงานด้วยกัน ก็อยากที่จะมา บรรเลงเพลง
รวมไปถึง พี่ตู่นันทิดา ซึ่งพี่ตู่เองก็ก็เคยมาตั้งแต่ขบวนขันหมากนะคะ
อ้อก็จะมาร้องเพลงให้พี่ตัวได้ฟังกัน
รวมทั้งพี่น้องคนอื่นๆถ้าอยู่แล้วก็เราก็สามารถที่จะ
อยากให้บรรยากาศเป็นธรรมชาติอะค่ะ ถ้าร้องได้เราก็ร้องไปด้วยกัน
คือตอนที่เราคิดถึงของที่ระลึกที่จะ ทำให้เนี่ย อืม
ก็มีมีหลากหลายมีหลากหลายความคิดเห็นว่าจะทำอะไรกันดี
แต่โดย โดยตัวตนของพี่ตัวเป็นคนชอบเขียนหนังสืออ่านหนังสือ
แล้วก็มีมีความผูกพันกับหนังสือเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหรือไปไหน

เล่มที่โปรดไปด้วยนะไปอ่านกัน
เราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยจะทำหนังสือทันไหมทุกคนก็บอกไม่น่าจะทัน
แต่ปาฏิหาริย์ก็มีจริงนะคะ คือพี่อั๋นแล้วก็เพื่อนๆถาปัจจุลาก็ร่วมกันระดมรูปภาพ
ระดมความคิดระดมบทความแล้วก็บอกว่าเอ้ยเปิ้ลทันนะ
แต่ต้องส่งต้องส่งทุกอย่างภายในวันเสาร์ เราก็ทำกันทุกอย่างค่ะภายในวันเสาร์
พี่อันก็ส่งลงพิมพ์วันอาทิตย์ แล้วหนังสือก็มาส่งเมื่อคืนนี้
เพลงอะไรนะคะ เพลงที่อยู่ด้านหลัง ความหมายด้วยยังไงบ้าง อ๋อ หืม

คือ พี่เปิ้ลคิดว่า พี่ตัวเป็นคนผูกพันกับ บทกวี บทเพลง
แล้วก็เวลาที่เขาเขียนอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเขียนจดหมายเขียน เขียนข้อความ
ถึงลูกที่เวลาลูกอยู่ต่างประเทศ หรื

คือเขามีความผูกพันกับกลอนเพลงตัวหนังสือ
ฉะนั้นพี่เชื่อว่าเนี่ยพี่อั๋นได้เลือกแล้ว
ว่าบทเพลงนี้น่าจะเป็นบทเพลงที่มีความลึกซึ้งสำหรับพี่ตัว
มีบทหนึ่งที่ทางครอบครัวแล้วก็พี่เปิ้ล

อย่างที่บอกค่ะว่าพี่ก็มักจะถามพี่ตัว
คือเวลา เวลาอยู่กันอยู่ในครอบครัวเวลาคุยกัน
เชื่อว่าทุกคนก็จะมี หลายอย่างที่พูดคุยกัน
พี่ก็จะถามว่าเอาแล้วอะไรคิดว่าสำคัญที่สุดในชีวิต
คือเราก็อาจจะอยากได้ยินคำว่า
เฮ้ยครอบครัวสำคัญที่สุดในชีวิต
หรือบางคนคิดว่าหรือจะได้คำตอบเป็นอย่างอื่น
แต่พี่ตัวทุกครั้งที่ถามเขาก็จะแบบว่า
ความรักสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต
เพราะว่าเขารักงานของเขา
เขาไม่เคยมีอาชีพไหนเลย นอกจากอาชีพนักแสดง
เพราะเขารักการแสดง เขาก็เลยทำมันด้วยความรัก
หรือว่าครอบครัวก็ตามที่เวลามันมีปัญหา
หรือมีเรื่องใหญ่ๆมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้

เพราะว่าเราคุยกันด้วยความรัก
แม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
เป็นธรรมดาค่ะคนในครอบครัวย่อมมีความคิดเห็นที่ต่างกัน
แต่สุดท้ายเราก็สามารถที่จะจบลงได้หรือว่าแก้ปัญหาได้
เพราะเขาก็บอกเองว่าถ้าเรามีความรักเราจะค่อยๆพูดจากัน
ถ้าอยู่ในอารมณ์ก็อย่าเพิ่งคุย
ให้มันเบาก่อนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยกันด้วย
ด้วยความรู้สึกที่มาจากข้างในไม่ใช่ความโกรธหรืออารมณ์
ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากเขียนเรื่องของความรัก
นานมากเลยทั้งทั้งที่ตัวอักษรไม่เท่าไหร่
เพราะว่า เราต้องใช้เวลา เขียน อย่างรวดเร็วเพื่อส่งไปให้พี่อั๋น
ก็ยังบอกเลยว่ามันยากค่ะมันยาก
เพราะถ้าเกิดว่าหยดน้ำตามันออกมาเป็นน้ำหมึกหรือดินสอได้

เขียนแบบนานมากจนหนุนกระดังบอกว่าทำไมใช้เวลาเขียนนานมาก
แล้วพี่ตัวเขาก็ชอบแซวเวลาพี่เปิ้ลเขียนอะไรทีนึง
ก็จะบอกช้ามากเปิ้ลนานมากเปิ้ล
เพราะบางทีเราแบบเราอาจจะคิดมากก็ได้
เพลงลมหายใจของกันและ เพลงลมหายใจของกันและกันที่พี่พี่บอกว่าพี่ตัวชอบมันมีความหมายสำหรับคู่รักของพี่ยังไงบ้างคะ ยากมากค่ะยาก คือ
คือตั้งแต่ช่วงเวลาที่ พี่จิกได้เขียนเนื้อเพลงเนี้ย
พี่ตัวบอกว่ามันเป็นเนื้อเพลงที่สั้น แต่ความหมายมันครอบคลุมหมดเลย
อาจเป็นเพราะเราคู่กันมาแต่ชาติไหนจะรักรักเธอตลอดไปเป็นลมหายใจของกันและกัน

ความหมายทั้งหมด พี่เปิ้ลครับอย่างกำหนดการลอยอังคารอะไร คือเราก็มองว่า
กับว่า คือเราให้เวลา ให้เวลากับเขาอะค่ะพรุ่งนี้เก็บ เก็บ
อัฐิแล้วก็อาจจะไปลอยอังคารเลย

น้องหนังเนี่ยเขาเป็นคนที่

อย่างพี่เปิ้ลน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วย

ส่งข้อความกันแต่พี่ตัวเขาจะโทรทุกวัน

คือ ต่อหน้าคนอื่นเขาก็จะยิ้มหัวเราะ
ถึงกลับบ้านเขาก็จะมีคำถามเยอะ

มันก็ยังแปลกอยู่ ให้กำลังใจตัวเองให้พลังตัวเองยังไงบ้างคะเราระลึกถึงพี่ตัวยังไงคะเวลาเรากลับบ้าน
คือพี่เปิ้ลเองก็เคยเป็นผู้จัดที่เคยร่วมทำงานกันมานะคะ
ตั้งแต่ เรื่องแรกคือน้ำพุมาจนถึงสุภาพบุรุษลูกผู้ชายหลังคาแดง
แล้วระยะหลังพอเห็นว่าเออพี่ตัวเขาเข้าที่แล้วแล้วก็แค่ติดต่อประสานงาน

พี่ก็ ยังไม่ได้คุยในรายละเอียด ลึก
แต่ว่างานที่ค้างอยู่ ละครที่ค้างอยู่
เราเหลืออีกประมาณเก้าคิว
คิว ก็ได้มี การปรึกษากับพี่แดงพี่ออฟเหมือนกันว่ายังไง
แล้วพี่ตัวอาจจะมีผู้กำกับบางคนอยู่ในใจบ้าง
รวมถึงได้คุยกับพี่ออฟบ้างว่า

ก็เดี๋ยวพอเสร็จงานแล้วคงจะนั่งคุยกันเป็นเรื่อง
Underground มีความเป็นไปได้ไหมคะพี่ออฟจะมาช่วยกับ

พี่ออฟบอก ค่ายละครของตัวพี่เปิ้ลจะต้องเป็นคนดูแลต่อ
คืออย่างที่บอกค่ะว่าตอนหลังพอเราพอเราทำงานกันค่อนข้างชัดเจน
เปิ้ลก็จะมาทาง สายทำวิทยุเพลงคอนเสิร์ต
พี่ตัวก็ทำละครไปแต่ว่าเราเองก็ยังก็ยังช่วยช่วยกันใน
เช่นว่าพี่ตัวเอ้ยเพลงนี้ใครร้องดี
หรือว่าตรงนี้ดาราคนไหนเปิ้ลรู้จักติดติดต่อคนนี้ให้หน่อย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
ยีนเยอะมากชอบแต่งตัวเขาบอกทำไมไม่ไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสิ่งที่เราถนัดคือเขาก็จะบอกว่า ว่าปัจจุบันนี้เอ่อโลกไปถึงไหนแล้วเราต้องเอ่อมาดูตรงนี้ด้วยว่าเราจะทำอะไรที่มันสอดคล้องไปกับ ปัจจุบันนี้ที่ที่มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็จะคุยกันคือเรื่องของการทำอะไรสานต่อเนี่ยพี่เปิ้ลว่าทุกวันเรา เราทำให้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเรา
มีน้องหนูน้องหนังที่ก็เพิ่งจะเรียนจบ ก็ก็คงจะช่วยกันดูแลตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มีพี่เอก พี่ เอกก็กำลังทำหนังอยู่ เดี๋ยวก็ช่วยกันทำไปนะ อืม ได้ได้ได้ยินดี ยินดี อ๋อใน ส่วนพี่เอกนะคะมีอะไรทำอะไรสำหรับพี่ตัวบ้างไหมคะ อ๋อ ถ้าเธอทำให้ตัว อ่า ที่รู้สึกว่าต้องทำอะนะก็คืออ่า นะเรื่องสำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องดูแลหลาน
หนังแล้วแล้วก็เปิ้ล อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่มันมันมัน เอ่อมันรู้สึกได้เลยว่ามันมันโดยอัตโน
อัตโนมัติโดยไม่ต้องคิดเลยว่าจะต้องทำอะไร ทีนี้พออันนี้ปั๊บเนี่ยมันก็
มันก็จะต่อเนื่องไปแล้วว่า ดูแลยังไงใช่ไหมฮะ ดูแลยังไงก็
มันก็เห็นแล้วว่าเราดูแลยังไงตั้งแต่วันแรกที่ตัวไป จนกระทั่งถึงวัน
เมื่อวานก็เหมือนกันวันนี้ยังไม่ได้เจอสองคน ลุง หนูคิดถึงพ่ออีกแล้ว
ก็บอกว่าอ้าวละเมื่อคิดถึงพ่อก็บอกตัวเองต่อนะฉันกำลังคิดถึงพ่ออยู่
อีกแล้วอะไรเงี้ย หลานก็บอกเอาอีกแล้วลุง ก็บอกก็เอาอย่างนี้แหละเออใช่ไหม
อย่างอื่นก็ไม่ต้องสนใจ เราคิดถึงพ่อก็บอกตัวเองว่ากำลังคิดถึงพ่อ
พ่อไม่มาเลยพ่อไม่มาแล้วเออเราก็บอกว่าพ่อไม่มาแล้ว
ทำไมพ่อไม่มา เอ้า พ่อไปไปสบายแล้วไง ไปสบายแล้วไม่ต้องมาแล้ว
จะให้พ่อมาห่วงทำไม นะก็คุยแบบเนี้ยคุยแบบเนี้ย ก็รู้สึกว่าอันเนี้ย
น่าจะเป็นภารกิจหลัก ซึ่งให้เขาค่อยๆคคลายว่าการที่พ่อไม่อยู่
การที่พ่อไม่มาเนี่ย ไม่มาหาเนี่ย ไม่ได้แปลว่าพ่อไม่รักหรือว่า
หรือว่า ว่าไม่ห่วง หรือหรือว่าอะไรมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ พ่อไม่มาดีแล้วเนี่ยพยายามบอกบอกหลานเนี่ย
พ่อไม่มาดีแล้ว ใช่ไหม พ่อไม่มีอะไรต้องห่วง
เพราะอะไร เพราะเราไม่ต้องน่าห่วงอะไรไงถูกต้องไหมเนี่ย
ก็คุยกับหลานแบบนี้ พ่อก็มั่นใจว่าเราดูแลตัวเองได้
ดูแลแม่ได้ทั้งสองคนใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยก็จะถามเนี่ย
ก็อ่าก็ตามตามภาษาเด็ก ก็รู้สึกว่าภารกิจเนี้ย
ที่น่าจะเป็นภารกิจหลักที่จะทำให้ตัว
ครบนะ พี่เปิ้ลบอกกับพี่ตัวไว้ยังไงบ้าง ครั้งสุดท้ายตรงนี้ครับพี่ตัวได้แบบบอกกับพี่ตัว อะไรนะคะ ก็
ทุกทุกทุกทุกวันก็จะบอกพี่ตัวค่ะว่า วันนี้เป็นวันแรกนะ
วันนี้วันที่สองนะ ใครมาบ้างใครเป็นเจ้าภาพ
ก็คุยค่ะ เหมือนกับคุยมากกว่าเปิ้ลคุยตามความรู้สึก

ถามถึงพี่ตัวใครฝากบอกอะไรเป็นพิเศษเพราะ
แล้วนอกจากนั้นกลับบ้านก็ก็คุยไป
ก็เหมือนกับ เหมือนกับเวลาที่เรารู้สึกว่า

ทุกวันนี้ยังมีสิ่งแทนใจที่เราเก็บ อะไรนะคะ

สิ่งแทนใจ มีหลายมีหลายมีหลายอย่างค่ะ
จริงๆแล้ว ทุกอย่างค่ะมันก็ยังยังยังคงอยู่
ยังคงอยู่ในในหัวใจไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างอะ
เป็นเรื่องราวความผูกพัน ความรักความผูกพัน
รวมไปถึงมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่พี่ตัว
ถึงแม้เขาจะดูเป็นคนเข้มๆแต่เขาก็มีความกุ๊กกิ๊กอะไรของเขา
เราก็มีที่เราแบบเออเอามาดูแล้วก็เออเขาก็น่ารักดี
ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าจะเป็นกลอนอะไรที่เขาเขียน
แล้วก็บอกเสมอค่ะว่าเราจากกันแค่ร่างกาย
หรืออาจจะไม่ได้มีลมหายใจของพี่ตัว
แต่ว่าพี่ตัวอยู่กับพี่อยู่กับเราเสมอ
ความรักมันอยู่ในในหัวใจเสมอไม่ได้หายไปไหน
จากกันเพียงกายความรักไม่เคยหายไป